คดีใหญ่โจรฉกเพชรสิบกะลัดมูลค่ากว่าสิบล้านบาท
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
คือล่าสุดเนี่ยตำรวจตามจับกุมจับกุมตัวได้แล้ว

ไปจับกลุ่มตัวได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองในจังหวัดจันทบุรี
แต่ว่าของกลางตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี
ร่วมกันจับกลุ่มตัวนายพิพัฒน์พงษ์พัฒน์สุขสวัสดิ์พิพัฒน์ค่ะ

ไปจับได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองในจังหวัดจันทบุรี
ตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้
ข้อหาร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ

หรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมค่ะ
พันตำรวจโทพงนรินทร์เหล่าเขตกิจ
รองผู้กำกับการสืบสวนสนบางรักเปิดเผยว่า
ฝ่ายสืบสวนสืบทราบค่ะว่าผู้ต้องหา
หลังก่อเหตุก็น่าจะเดินทางออกนอกประเทศนะคะ
โดยผ่านด่านตมจันทบุรี

จนกระทั่งพบนายพิพัฒน์พงพัฒน์
กำลังต่อคิวแสดงหลักฐาน
กำลังจะเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศ
ตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม

ที่ยังไม่สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้นะคะ
ตมจันทบุรีตอนนี้เขาก็เลยคุมตัวไว้อยู่
กำลังเดินทางไปรับตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สนบางรัก
เพื่อที่จะหาตัวผู้ร่วมขบวนการเพราะเชื่อว่าไม่น่าจะกระทำการคนเดียวค่ะ
และเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
และวันนี้คาดว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ส่วนพนักงานสอบสวนสนบางรักตอนนี้ก็นำรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยในวันก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นรถที่ผู้ต้องหาอีกรายร่วมก่อเหตุ
พานายพิพัฒน์พงพัฒน์หลบหนีไป
จะนำรถคันนี้มาตรวจสอบที่กองพิสูจน์หลักฐาน
จะไปหาลายนิ้วมือแฝงเพิ่มเติมนะคะ
หลังพบรถเนี่ยนำไปจอดทิ้งไว้แถวแถววัดดวงแขถนนจารุเมืองเขตปทุมวัน
คือไปพบตั้งแต่เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
สำหรับรถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ตรวจสอบป้ายทะเบียนนะคะก็ระบุหมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือททงอะขออภัยค่ะ
กไก่รอเรือททหารเจ็ดเจ็ดศูนย์ลพบุรีจดทะเบียนในชื่อของชายอายุเจ็ดสิบปีซึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้ว

ว่ารถนี้เป็นรถที่ผู้ต้องหาเนี่ยนำมาใช้ก่อเหตุได้อย่างไร
ทีนี้ไปดูพฤติการการก่อเหตุของผู้ต้องหารายนี้หน่อยว่าเขาทำอย่างไร ค่ะ
คือนายพิพัฒน์พงพัฒน์เนี่ยเขาเปิดร้านอัญมณีนะคะ
ลวงให้นายวีกี้ไวบัสเป็นนายหน้าค้าเพชรชาวอินเดียเนี่ย
ให้นำเพชรสิบกรัตให้มาขายที่ร้านนะคะ
โดยใช้อุบายนำเพชรออกไปส่องกับแสงธรรมชาติ
อะเดี๋ยวได้เพชรมาแล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าของแท้หรือเปล่า

ทีนี้ก็ไปส่องกับแสงธรรมชาติด้านนอกร้านนะคะ
ก่อนจะปิดรีโมทประตูขังนายวีกี้เอาไว้
แล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่จอดรออยู่เนี่ย
หลบหนีไปพร้อมกับเพชรสิบกะรัตมูลค่ากว่าสิบล้านบาทนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้นะคะ
ครับก็ต้องรอนะฮะว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างไร
แล้วก็ของกลางหายไปไหนเนี่ยนะฮะ
ต้องดูกันต่อนะครับเพชรทั้งสิบกรัฐครับ